ที่ลำปางกันหน่อยค่ะแหมชาวบ้านก็ไม่สบายใจ
มีเพื่อนบ้านแบบนี้ค่ะผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปี
เมาแล้วชอบเอาปืนมาข่มขู่เพื่อนบ้านค่ะ
ทนไม่ไหวนะคะเอาคลิปโพสต์ลงโซเชียล
ปรากฏพอตรวจสอบประวัติย้อนกลับไป
ก็ทำแบบนี้มาหลายครั้งกับหลายบ้านค่ะ
โอ้ย อย่าร้องนะ
โอ้โหถ้ามีคนมาทำแบบนี้อยู่หน้าบ้านเรา

คนเดิมกลับมาที่บ้านหลังนี้อีกห้าเดือนผ่านไปยังฝังใจอยู่กลับมาอีก

เจ้าของบ้านเขาบอกไม่ไหวแล้วอันนี้คืออันตรายมาก
แล้วเพราะอะไรประตูรั้วเปิดอยู่เห็นไหมคะคุณผู้ชม

คุณพรศรีเจ้าของบ้านบอกว่าบุกเข้ามาในบ้านเลยค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็เอาขวดเนี่ยทุบให้มันเป็นปากฉลาม

นี่คือเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาโอ้โหเปิดประตูไว้เข้ามาแบบนี้อันตรายจริง

ตอนที่เกิดเหตุไอ้สองครั้งแรกที่ดิฉันเล่าไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือเดือนกันยายนปีที่แล้วแต่อันนี้คือล่าสุดเลยนะคะ
สามครั้งเจอติดติดกันแบบนี้นะคะ
เธอก็บอกว่าผู้ชายคนนี้อาจจะโกรธ
ที่เคยไปบอกให้เขาหลีกเครื่องเสียงให้เบาลง
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์คลิปที่หนึ่งคลิปที่สองแล้วเนี่ยคลิปที่สามเกิดขึ้นนะคะ
พอย้อนกลับไปดูหรือว่าพอมีการโพสต์ลงในโลกออนไลน
ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ก่อเหตุกับบ้านหลังนี้หลังเดียว

มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ไปดูกันค่ะ

โดนเหมือนกันมาตะโกนข่มขู่อยู่หน้าบ้าน

ครั้งนี้เอาปืนมาด้วยมาข่มขู่เขาที่หน้าบ้าน
ปากกระบอกปืนเข้ามาในบ้านแล้วท้าทายให้ออกไป
นะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาไปแจ้งความไว้
ประธานชุมชนบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
เมื่อยี่สิบปีที่แล้วเคยก่อคดีฆ่าคนตาย
แล้วก็พ้นโทษมาประมาณสิบปี

แล้วก็เที่ยวหาเรื่องชาวบ้านไปทั่วจนเขาเอือมระอากัน

ล่าสุดเนี่ยทางภูมิกับสพเขลังนครพันธ์ตำรวจเอกนัทวสุ

ตอนนี้ให้ชุดสืบสวนตรวจสอบประวัติ
เบื้องต้นทราบว่าเป็นอดีตรอปภ.
ไม่แน่ชัดว่ามีอาการป่วยทางจิตหรือเปล่า
ตอนนี้รวบรวมหลักฐานเพื่อขอหมายค้น

ก็ฝาก เร่งมือหน่อยนะคะท่านภูมิกับ
เพราะว่าถ้ามีอาวุธมาที่หน้าบ้านแบบนี้
ดิฉันว่าเจ้าของบ้านแต่ละหลังอยู่ไม่สงบสุขแล้วล่ะค่ะ
โอ้โหจะยิงโป้งป้างขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้